ทีนี้คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องนี้จริงจุดเริ่มต้นมาจากพี่ศรีไปร้อง
กรณีคุณโน๊ตอุดมในเดี่ยวสิบสามใช่ไหม
ทีนี้พอมันมาเกิดประเด็นแบบมีการชกต่อยกันเกิดขึ้นอีกหนึ่งคนที่ยังทำหน้าที่ร้องเรื่องนี้อยู่
คือคุณสนทิยาค่ะ เมื่อวานนี้ก็ไปนะเอาเอกสารต่างไปยื่น
คือคุณ สนทิยาแกก็อยากให้ตรวจ สอบแหละเฮ้ยพอดีผมเรียนจบ วิทยาลัยพละ
อยากให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบว่าเอ๊ะกรณี นี้ เนี่ยที่คุณโนอุดมมีการ พูด พาดพิง ถึง แล้วก็เรียนจบ ตำรวจศึกษาแล้ว ก็เรียน รัฐศาสตร์ปริญญาโ
นายกถึงรัฐมนตรีเนี่ยมันผิดกฎหมายข้อไหนไหม แล้วคุณสนธิยาเนี่ยก็ทำออกมาเป็น สิบห้า ข้อค่ะ
ที่อยากให้ตรวจสอบเราอาจจะไม่ได้บอกคุณผู้ชมหมดนะ
เอายกตัวอย่างเพราะว่าในการในการเดี่ยวสิบสามของคุณโน้ตเนี่ย
หรือว่ารอปภอันนี้ประเด็นนึงแล้วก็เรื่องอย่าบอกว่า
ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เอาแค่ ยี่สิบ นาทีก็นานเกินไปแล้ว
เรื่องของอะไรนะลุงตู่ทำใจทำใจทำใจ เลือกลุงตู่
ทำใจทำใจทำใจ ใจถึง พึ่ง ไม่ได้ สร้าง ปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่ แยก สำเพ็งไป มา
ยืนยันความโปร่งใสแต่ไม่ให้ตรวจสอบอะไรประมาณนี้ค่ะที่พูดอยู่บนเวทีของเดี่ยวสิบสาม
ซึ่งตัวคุณสนทิยาบอกนะเอาตรงผม ไม่ได้มีปัญหากับตัวบุคคล
ไม่ได้โกรธเคืองอะไรกับคุณโน๊ตอุดมนะผมเองอะชื่นชอบ
ผมติดตามของผลงานของโน้ตอุดมเหมือนกันแต่ ที่ผมมาร้องให้ตรวจสอบเนี่ย เออ
เพราะว่าการพูดของคุณโน๊ตเนี่ยมีการพาดพิงถึงนายกรัฐมนตรี
แล้วที่มันเป็นประเด็นสำคัญคือไอ้คลิปต่างแบบนี้
มันมีออกไปในโลกโซเชียลมันเหมือนกับมีการเผยแพร่ออกไป
ไม่ได้พูดอยู่แค่ในงานงานนั้นไม่ได้พูดอยู่ในงานปิดอย่างเดียวไงคะ
อันนี้คือประเด็นของคุณสนทิยานะ คุณผู้ชมอีกคนนึงที่เราก็อยากถามเหมือนกัน
ว่า อยากถามเรื่องเหตุการณ์ที่ เกิด ขึ้นนี่กับคน นี้เลยค่ะเพราะการ กระทำของคุณศรีสุวรรณ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
เพราะว่าท่านก็พูดถึงกรณีที่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละค่ะ
ทีนี้ตัวคุณเสรี พิสุทธิ์นะ บอกว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น นะอยากเล่นอยากดังอยากเป็นข่าวแต่
เป็นเพราะว่าศรีสุวรรณชอบไปร้องเรียนคนนู้นคนนี้
แล้วตัวของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เองก็ยังโดนร้อง
ทั้งทั้งที่มันเป็นเรื่องแบบไม่เป็นเรื่องเลยอะ ทีนี้เราก็ถามไปไงว่า
ในมุมของ คุณเสรีพิสุทธิ์มองว่าเรื่องนี้มันรุนแรงไหม
เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องลองฟัง ดีๆนะ ในมุมของคุณเสรี พิสุทธิ์ว่ายังไงลองฟังค่ะ ตำรวจสอบสวนจนเสร็จมี พยานหลักฐานอะไรต่
บ้างฟ้องไม่ฟ้อง เรื่องอย่างคุณศรีสุวรรณเนี่ย เขาสั่งสอน นะครับ
คนชกเนี่ยผมก็ ดูท่าทางแล้วหกสิบกว่านะ ไม่ใช่นักมวย
เออในมุมของคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยมองนะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่ความรุนแรง
ครับ เฮ้ย เหรอไม่ใช่ความรุนแรงเหรอเ ป็นการสั่งสอนเท่านั้น แล้วก็ทางผมเนี่ยมาร้องผมเลยนะ
เขาไม่ได้มีมีดไม่ได้มีปืนไม่ได้มีไม้อะไรมา
อันนี้คือในมุมของคุณเสรีพิสุทธิ์นะ
บอกอีกทีคุณสนทิยาสวัสดีที่เขาไปกองบัญชาการตำรวจนครบาน
เขาไม่ได้ไปแจ้งความนะแต่เขาลิสต์ไปให้นครบานตรวจสอบว่า ผิดไหมเนี่ย
ผิดอะไรบ้างไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถึงสิบห้าเนี่ย ไม่ได้ไปแจ้งความนะ ค่ะ เออ